คุณผู้ชมมาดูคลิปนี้ค่ะเป็นภาพบางช่วงบางตอนนะคะ

จบด้วยผู้ชายที่อยู่ในบ้านที่ทางผู้ชายที่อ้างว่าเป็นตำรวจขอตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดอะค่ะพอตรวจแล้วไม่ม่วงไงไม่มีสาร เสพติดจบด้วยการให้เซ็นเอกสาร ว่าไม่เจอยาเสพติดแล้วก็ปล่อยไป คลิปนี้ถูกเผยแพร่โดยลูกชายเจ้าของบ้านผ่านเพจชื่อดังนะคะ แล้อาครับ อืม อืมครับวก็มีข้อความบอกว่าเถื่อนหรือไม่
ตำรวจสภ.โพกลางโคราชอ้างคำซัดทอดจากผู้ต้องหาบุกบ้านตรวจฉี่ค้นหาคนเสพเจอฉี่ใส ไปไม่เป็น ชาวเน็ตก็วิจารณ์เยอะเลยนะคะ อืม
นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปด้วยคุณระวีการแก้ววิจิตรไปคุยกับพ่อของในอ่ำอายุหกสิบเก้า
เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
แล้วก็จู่โจมเข้าไปข้างในไม่ฟังอะไรเลยครับ อืมตอนนั้นพ่อ
รู้สึกไงพ่อ โอ้เสียใจอายเขาด้วยครับ ชาวบ้านเขาก็มามุงเต็มเลย
คือเขาเสียงดัง ครับดังมาก คุยแบบไม่รู้เรื่องเลยครับ
อยากให้ตรวจสอบครับจะได้ อยู่อย่างมีความสุขตอนนี้อยู่เป็นทุกข์มาก
อืมพ่อของในอ่ำเขาเล่าให้ฟังว่าโหเพื่อนบ้านตกใจกันใหญ่ครับ
มาแบบเสียงดังมาค้นบ้านมาอะไรแบบนี้นะคะในอ่ำก็คือคนที่อยู่ในบ้านที่เป็นผู้ชาย
ถูกตำรวจควบคุมตัวไปตรวจฉี่อะค่ะ ในอ่ำเล่าให้ฟังว่าตอนแรกไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับแล้วก็ได้ยินเสียงโอ้โหเสียงดังเอะอะโวยวายแล้วก็มีผู้ชายที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจบุกเข้าไปในบ้านขอตรวจปัสสาวะ
อืมเขาก็บอกแล้วว่าไม่มีใครเกี่ยวข้องกับยาเสพติดตำรวจไม่เชื่อค่ะ
แล้วตำรวจเหมือนกับผู้จาขู่ด้วยนะคะเหมือนกับอ่ำเป็นผู้ต้องหาไปแล้วอะอ่ำบอก
แต่อ่ำก็บอกกับคนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจว่าบ้านผมมีกล้องนะครับ
พอบอกแบบนี้ปุ๊บพฤติกรรมเปลี่ยน สุดท้ายก็พาไปตรวจปัสสาวะ
ไม่มีสารเสพติดให้เซ็นเอกสารอำบอกอำก็เซ็นนะคะเพราะกลัว
ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาหรือเปล่า อืม
ก็ได้ทำการกระชากประตูทั้งที่ประตูของผมนะครับล็อกกรอยู่ กระชากประตูจนจนกรนี้หลุดออกมาเลย ตกใจครับ
ตกใจมากว่าผมนอนอยู่กับลูกผมนะครับลูกนอนเล่นโทรศัพท์ตอนผมเนี่ยนอนหลับอยู่ ครับ
แต่ผมได้ยินเสียงจากข้างนอกมีเสียงแบบเสียงดังอย่างไรเนี่ยที่ตำรวจเข้ามาแบบเนี้ยมันมันมันมันถูกต้องไหมอะไรไหมเนี่ย
แล้วสิ่งที่ให้ผมเซ็นผมอะไรน่ะมันจะมีความผิดอะไรย้อนหลังผมไหมเพราะว่าผม ผมไม่ได้คนเรียนสูงครับผมครับ อืม
ผมก็ไม่รู้อะครับถามว่ารุนแรงมันก็มันก็รุนแรงแน่นอนนะครับเพราะว่า ตำรวจนะครับ
ถ้าเข้ามาก็ต้องแบบถ้าเข้ามาแบบถูกโดยมีหมายมีอะไรหรืออะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็ก็ให้ความร่วมมือครับ
แต่นี่เข้ามาแบบจู่โจมเลยครับแบบ แม้กระทั่งประตูบ้านที่ล็อกอยู่เขายังสามารถดึง ให้กรหลุดออกได้ครับ ครับ
มันน่ากลัวนะครับ อืมในอ่ำบอกว่าหนึ่งเลยคือตอนที่เข้าไปตรวจค้น
ครับไม่มีหมายอะไรเลย สองคือตอนเข้าไปก็โอ้โหปึ้งปังปึ้งปัง ต้องมีหมายค้นนะ
เปิดประตูกรอนประตูหลุดเลย แล้วนี่ถ้าที่บ้านเขาไม่มีกล้องวงจรปิด
บันทึกเป็นหลักฐานเอาไว้เนี่ยคือมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ใช่แล้วในอ่ำบอกว่า
ตอนที่เข้าไปตอนแรกโอ้โหโวยวายข่มขู่แต่พอพูดว่าบ้านผมมีกล้องวงจรปิดนะ
พฤติกรรมเปลี่ยนอย่างนี้แล้วก็มีเพื่อนบ้านที่อยู่แถวนั้นนะคะ
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่าเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน
มีผู้ชายที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจเข้าไปตรวจค้นโดยไม่มีหมายเข้าไปในบ้านเลยเหมือนกัน
ครับนี่คือเหตุผลที่บ้านของในอ่ำติดกล้องวงจรปิดค่ะอืม
เพราะเพื่อนบ้านเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วบ้านหลังนี้ก็เลยติดกล้องวงจรปิดมันซะเลย
เคยเคยมี ประมาณ มาก็ ประมาณสองสามครั้งแล้วที่มาแบบนี้แบบมาถึงแล้วก็คือแบบ
ไม่ไม่แสดงตัวคือมาถึงก็คือเรียกเรียกให้ออกมาอะไรแบบเหมือนจะแบบ
จะทำแบบจะมาจับ แต่ว่าไม่ได้แสดงบัตรไม่ได้แสดงอะไรคือ มานอกเครื่องแบบ
มาถึงก็มาคืออ้อมบ้านเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรียกเขาให้เขาออกมา
เหมือนจะจับกลุ่มจะมาจับเนี้ยคนชื่อเนี้ยทีนี้พี่ก็เลยบอกว่า
น้องชายไม่ได้ชื่อนี้นะว่าน้องชายชื่อนี้ชื่อคนชื่อนี้แล้ว
แล้วก่อนจะจับกลุ่มคนทำไมคุณไม่ถามเขาว่าเขาชื่ออะไร
นามสกุลอะไรอยู่อยู่จะมาจับเลยอะไรอย่างเงี้ย อืมเพื่อนบ้านบอกว่าหลายครั้งแล้วค่ะ
หลายหลังเคยโดนบ้านในอ่ำเนี่ยเป็นหลังที่สี่อืม
เป็นครั้งที่สี่ที่โดนแบบนี้ในอ่ำก็บอกว่าคือจริงจริงผมก็ยอมรับนะ
ว่าเมื่อยี่สิบปีก่อนเคยถูกจับข้อหาเสพยาเสพติด
แต่ตอนนั้นผมยังเป็นวัยรุ่นแล้วก็ได้รับการประกันตัวออกมา
ก็เลยไม่รู้ว่าอาจจะมีชื่อมีประวัติว่าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือเปล่า
แต่อ่ำยืนยันว่าหลังจากนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีกเลย
มานี่แหละค่ะถูกตำรวจบุกเข้าไปในบ้าน
แล้วก็ปีนี้ตำรวจบุกเข้าไปในบ้านหลายครั้ง
ตัดสินใจติดกล้องวงจรปิดนะคะ
ก็เลยอยากจะให้เจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจตรวจสอบการกระทำ
ของคนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจกลุ่มนี้หน่อย
ทางผู้กำกับบอกว่าเดี๋ยวขอตรวจสอบก่อน
ทีมข่าวถามว่าเออมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้มันเกิดอะไรขึ้น
ถูกต้อง เราได้รับการติดต่อจากคนโพสต์คลิปนะคะจาก
ประธานเครือข่ายคัดค้านการตั้งด่านที่ไม่ถูกต้อง
บอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งความ

ผู้ชายกลุ่มนี้ที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจสพโพกลางนะคะ
ว่าเป็นตำรวจจริงไหมทำถูกต้องหรือเปล่า